ครอบครัวของต่องเนี่ยควรจะได้ห้าพันบาท
แต่ไม่ลงเพราะว่าคิดว่ายังพอมีรายได้อยู่
แต่มีคนกลุ่มหนึ่งไม่ควรจะได้แต่ไปลงแล้วก็ได้

เขาบอกว่าเป็นกลุ่มของพนักงานรัฐวิสาหกิจ
แต่ไปลงว่าคุณทำอาชีพค้าขาย
เพราะเป็นอาชีพอีกอาชีพหนึ่งที่เขาทำ
แล้วก็ได้เงินไปทีนี้กระทรวงการคลังบอกว่า
คนกลุ่มนี้คุณคุณสมบัติไม่ตรง
แต่คุณได้เงินไปรีบเอาเงินไปคืน
แล้วในระบบจะมีการเพิ่มปุ่มสละสิทธิ์ให้
อย่าเพิกเฉยถ้าเพิกเฉยมีโทษตามกฎหมาย
เอาลงคือเอาถ้าเอาเงินไปคืนแล้วก็แล้วกัน
ก็แล้วกันแล้วกันนะฮะ
ไม่รู้ว่าระบบผิดหรือว่าเป็นความผิดพลาดของใคร

นายลวรนแสงสนิทนะฮะผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง
และโฆษกระทรวงการคลังระบุแบบนี้ว่า
ตั้งแต่ ยี่สิบห้า เมษายนเป็นต้นไป เก้าโมงเช้า
โมงปุ๊บในเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกันดอตคอม
จะมีปุ่มหนึ่งเพิ่มมาเขียนว่าขอสละสิทธิ์มาตรการเยียวยา
นี่ปุ่มนี้เป็นแถบสีชมพูชมพู
ตัวหนังสือสีขาวขึ้นมาอีกตัวหนึ่ง

สำหรับคนที่ต้องการสละสิทธิ์ตามมาตรการนี้
เอาใครต้องสละสิทธิ์หรือว่าจำใจหรือสมัครใจ

แต่ว่าคนกลุ่มนี้เขาค้าขายอยู่ด้วย

แต่เขาไปลงทะเบียนบอกว่าตัวเองเป็นอาชีพค้าขายของเงินเยียวยาห้าพัน
บาทนะแล้วเขาได้เงินไป

เงินไปก็ถือว่าขาดคุณสมบัติก็เลยแบบนี้แนะนำให้คนกลุ่มนี้นะ
เร่งเอาเงินไปคืนโดยให้คุณดำเนินการผ่านปุ่มที่จะขึ้นเนี่ย
คือสละสิทธิ์ซะไปกดซะแล้วก็เอาเงินไปคืนนะ
เช่นเดียวกันกับกลุ่มคนที่ส่อแววว่าคุณสมบัติจะไม่ครบเนี่ยนะ
เป็นแสนรายเหมือนกันนะแล้วได้เงินไปเนี่ยนะระบบตรวจไม่เจออืม
เพิกเฉยคุณจะมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญาฐานช่อโกง
มาตราสามร้อยสี่สิบเอ็ด ฟังโทษนะฮะโทษขั้นสูงสุดจำคุกสามปี
ปรับ หกหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ นอกจากนี้มีความผิดฐานแจ้งความเท็จด้วย
นะมาตราหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดคือการให้ข้อมูลเท็จนะ นะฮะ ค่ะ
มีโทษอีกจำคุกสูงหกเดือนปรับไม่เกินหนึ่งหมื่นบาทหรือทั้งจำทั้งปรับอีก
นะฮะคือมันก็มีคำถามว่าเอาแล้วทำไมระบบถึงตรวจไม่เจอ
ทำไมถึงผ่านให้คนกลุ่มนี้ได้เงินไปแต่คนที่เขาควรได้กลับไม่ได้
รัฐวิสาหกิจนี่ไม่ได้มีชื่อในระบบตรวจสอบยาก ก็เป็นคำถามที่คนถามอยู่
นะฮะทีนี้โฆษกระทรวงการคลังบอกว่าปัจจุบันเนี่ยนะมีการจ่ายเงินเยียวยาไปแล้วให้กับผู้ที่ได้รับสิทธิ์ไปอีก เจ็ดแสน ราย
รวมของเดิมไปแล้วเนี่ยตอนนี้เดิมเนี่ยสี่ล้านสองเพิ่มเจ็ดแสนก็เป็นสี่ล้านเก้าได้เงินไปแล้วนะ
โดยที่ผ่านมากระทรวงการคลังจ่ายเงินให้เฉลี่ย สองถึงสาม แสนคนตั้งแต่ชักประมาณต้นสัปดาห์ที่ผ่านมา
แล้วก็จ่ายเร็วมากขึ้นเฉลี่ยวันหนึ่งเจ็ดแสนคนตั้งแต่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด เมษายนนี้ก็สามารถจ่ายเงินให้อีกได้
ประมาณหนึ่งล้านห้าแสนคนซึ่งมาจากทุกกลุ่มทั้งคนที่ผ่านเกณฑ์จริง
มีการขอข้อมูลเพิ่มแล้วตรวจสอบแล้วก็จะโอนเงินผ่านเข้าไปให้
รวมทั้งคนที่ขอทบทวนสิทธิ์เดี๋ยว ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด เมษายนนี้
ระบบจะเริ่มโอนเงินให้กับคนที่มาทบทวนสิทธิ์ในการเปลี่ยนแปลงเรื่องของอาชีพ
แต่ย้ำว่าใครกรอกข้อมูลไม่ตรงไปกดสละสิทธิ์ซะแล้วคืนเงินเขาซะ
ทางที่ดีน่าจะกำหนดระยะเวลามาให้ด้วยนะคะว่าภายในระยะเวลาไม่เกินเท่าไหร่ให้สละสิทธิ์ซะ
ถ้าเกินกว่านี้คุณจะโดนโทษทางอาญาก็ว่ากันไปนะคะ